คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเออมันก็แปลกฮะ
ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินถิ่นเมืองช้าง
คุณพระพุทธรูปเนี่ยเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่
คู่บ้านคู่เมืองที่วัดวัดพรมศิลาแตน
มันหายไปนะหายไปหลายเดือนแล้วคือชาวบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนเริ่มถอดใจแล้วว่า
คงไม่เจอแล้วคงไม่ได้กลับคืนมา
จู่กลับมาเองค่ะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอากลับมา
แล้วคนที่เอาไปคือไปเกิดอาเภษเกิดอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า

ก็เลยต้องเอากลับมาแบบนี้สุดท้ายค่ะ
ก็ต้องมีการทำพิธีกันแบบนี้นะคะ
ที่บ้านแตนตำบลแตนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ
อย่างที่เล่าไปพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หายไปนะคะ
แล้วพระพุทธรูปองค์นี้อายุหลายร้อยปีนะคะ
หายไปจากวัดพรมศิลาแตนอย่างไร้ร่องรอย
ชาวบ้านเชื่อว่าขโมยน่าจะขโมยไปนะคะ
แต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าใครเป็นขโมยก็ยังจับหัวขโมยไม่ได้นะ
ณตอนนั้นจู่มีคนเอากลับมาวางไว้ที่เดิม
ชาวบ้านรู้สึกยังไงดีใจค่ะ
ดีใจเสร็จปุ๊บผู้ใหญ่บ้านบานแตนบ้านแตนหมู่ที่ยี่สิบสองก็เลย
ร่วมกับทางวัดแล้วก็ชาวบ้านจัดพิธีรับขวัญโดยมีการ
นี่ค่ะตั้งขบวนแบบนี้นะคะ
แล้วมีการนำช้างสุรินถิ่นเมืองช้างใช่ไหมก็ต้องนำช้างค่ะ
นำช้างมาทั้งหมดสิบสองเชือก
มาร่วมขบวนแห่รับขวัญพระพุทธรูปประจำหมู่บ้าน
แห่รอบหมู่บ้านแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านเขาก็มาร่วมพิธีเยอะแบบนี้ค่ะ
ทีนี้สาเหตุที่ชาวบ้านเชื่อว่า
คนร้ายเอาไปแล้วแล้วกลับเอามาคืนเนี่ย
เพราะคนร้ายอาจจะไปเจออาถรรพ์ทุกข์ทรมานกินไม่ได้นอนไม่หลับ

ในวันเดียวกันค่ะผู้นำหมู่บ้านได้มีการทำพิธีขอฟ้าขอฝนไปด้วย

ข้าวกล้าที่หวานเอาไว้หลายพื้นที่ก็เริ่มเช้าตาย
หลังทำพิธีเสร็จสิ้นก็สร้างความหวังว่าฝนจะตกลงมา
ตามคำขอของชาวบ้านปรากฏว่าฝนตกไหมตกไหมตกไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกันในสคริปต์ไม่ได้บอก
เอาก็ขอให้ตกแล้วกันนะเพราะว่าเขาขออยากให้ตกใช่ไหมก็อยากให้ตกนะคะ
ให้น้องคนนั้นไปรำไหม คนไหนคะ น้องอะไรนะเป็นเทนใช่ไหม
ไปต่อที่หมู่บ้านทัพทิมสยามศูนย์สี่ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ยังอยู่ที่สุรินทร์นะชาวบ้านในพื้นที่เขาไปกันประมาณห้าสิบคนแหละ
จัดเครื่องเส้นไหว้ก็มีทั้งผลไม้อาหารคาวหวานแล้วก็น้ำแดงนะคะ
ทำพิธีเปลี่ยนชุดใหม่แทนชุดเดิมที่สวมใส่ให้กับ หุ่นเจ้าแม่นางชิว
และหุ่นเจ้าแม่ออกัญญาภายในศาลที่ชาวบ้านเขาตั้งขึ้นนะคะ
เปลี่ยนชุดใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะไม่นานสามสิบนาทีนะ
ปรากฏว่าชุดที่สวมใส่เหมาะสมกับแม่นางเป็นอย่างมาก
เขาบอกแบบนี้เลยนะชาวบ้านพูดกันว่าดูใบหน้าท่านเหมือนจะพอใจ
มีความพึงพอใจเพราะลักษณะเหมือนยิ้มออกมา
ชาวบ้านก็ยิ้มตามไปด้วยและพอยิ้มเสร็จแล้วปุ๊บ
ก็ต้องไปดูซิมันมีอะไรในกระถางทูบเสียงไทยหรือเปล่า
แต่เจ้าแม่ดูจะยากยากงวดนี้ยาก
คนที่ดูชัดก็บางคนก็ได้นะก็ยิ้ม
บางคนไม่ยิ้มคือคนที่ไม่ได้นั่นแหละแล้วก็มีการบนบานสารกล่าว
อก็เห็นแว๊บอยู่ นั่นแหละนั่นแหละค่ะ
เอาไปต่อกันที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์ครองสิบสามนะฮะ
ตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีครับ
นักเสี่ยงโชคก็เดินทางไปขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่กันนะ
โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคก็ต่างนำน้ำแดงดอกไม้ขนมเปี๊ยะไปเส้นไหว้ถวาย
ไข่กันนะแล้วก็ไปเสี่ยงโชคจากหายทองคำด้วย นางสาวมนฤดีอายุ สามสิบแปด ปีเป็นชาวคลอง สิบสาม ก็
ว่าก็ได้ข่าวจากเพื่อนบ้านว่าไอ้ไข่ที่เนี่ยให้โชคว่าอย่างนั้นเถอะก็เลยเดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภบ้าง
นะหวังจะได้โชคกลับไปแล้วก็จับนะเสี่ยงทายจากหายทองคำมาด้วยเขาได้อะไรเอาไปฟังครับ ทราบข่าวว่ามีไอ้ไข่ให้โชคให้ลาภพี่ก็เลยมาขอโชคขอลาภค่ะ แล้ววันนี้ก็ได้เลขเจ็ดสิบสามเนี้ยค่ะนี่เลขนี้ค่ะ จะนำไปเสี่ยงโชคครับ ค่ะจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ค่ะ อืมนะก็ถือโชว์ซะแบบนั้นแหละฮะดูกันเอง
มาขอแล้วได้รางวัลไปแปดหมื่นบาท

มาขออีกจุดทูบเส้นไหว้จุดอะไรกัน